ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะนี่ก็ถือว่าช่วยออกมาได้นะคะ
คือสามารถกลับบ้านได้เรียบร้อยแล้วสำหรับนักธุรกิจชาวจีนนะคะ
ที่เป็นภรรยานักธุรกิจชาวจีนแล้วก็พี่ชายที่ถูกจับไปเรียกค่าไถ่
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ข่าวนี้นะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจร
ขออภัยจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่จับภาพได้ในวันที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
คือ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นว่ามีการทำเป็นขบวนการนะคะ
แล้วก็ลักพาตัวนะคะนางสาวเซินเหยียนภรรยานักธุรกิจชาวจีน
แล้วก็ในเหยียนซึ่งเป็นพี่ชายอายุห้าสิบปีไปเรียกค่าไถ่นะคะ
มากันทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถมิตซูบิชิปาเจโร่นะคะ
ขับตามมานะคะแล้วก็โทรมา หาสามีของเหยื่อ
เพื่อที่จะเรียกค่าไถ่หนึ่งล้านหยวนหรือประมาณสี่ล้านเจ็ดแสนบาท
เพื่อแลกกับการปล่อยตัวตำรวจเนี่ยนะคะพอทราบเรื่องนี้เนี่ย
ระดมกำลังกันเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวประกันจนเมื่อกลางดึกของเมื่อวานนี้
ส่งมาให้สามีของเหยื่อนะคะอยู่ที่กลางภูเขา
ยายร้าอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองห่างจากจุดที่ลักพาตัวไปสี่สิบกิโล
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ปูพรมค้นหาจนสุดท้ายพบรอยล้อรถยนต์ขึ้นเขา
และพบเชือกไนลอนสีขาวยาวสามเมตรสีกับต้นไม้จนขาด
มีถุงช็อกโกแลตและขวดเครื่องดื่มด้วยแต่ไม่ไม่เจอตัวประกันนะคะ
ตีสองที่ผ่านมานางเซินกับนายเหยียนเนี่ยปรากฏว่าเดินทางกลับมาที่บ้านนี่ค่ะ
กลับมาที่บ้านพักตอนตีสองบ้านอยู่ที่ตำบลหนองปลือมาเอง
สภาพนี่คืออิดโรยหิวโซเนื้อตัวมอมแมมเลยค่ะ
ตำรวจก็เลยต้องให้ทั้งสองคนนี้มาสอบปากคำเอาล่ามมามาคุยกัน
คนนี้ก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นตำรวจเอาภาพผู้ต้องสงสัยมาให้ชี้ตัว

ส่วนเรื่องการปล่อยตัวเนี่ยมาได้ยังไงนะคะ
ก็ทราบเพียงว่าถูกปล่อยตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็น
แต่ไม่รู้ว่าปล่อยที่ไหนเพราะไม่ชำนาญพื้นที่เลย
แต่ก็พยายามเดินกลับมาที่บ้านเองนะคะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกว่าตอนนี้กำลังช่วยเหลือผู้เสียหายอย่างเต็มที่
แล้วก็กำลังสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ต้องใช้ล่ามสื่อสารเพราะว่าทั้งสองคนก็พูด ไทยไม่ ได้ค่ะเร่งดำเนินการนะครั
ขณะนี้เนี่ยก็ได้ อยู่ในระหว่างขั้นตอนการสื่อสารแล้ว
เพราะว่าเขาพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะครับ
พนักงานสอบสวนรวมถึงสืบสวนเนี่ย
ก็ต้องค่อยใช้ร่ามสักถามไปทีละคำต่อคำนะครับ
หาเรื่องประเด็นสาเหตุแล้วก็ต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดนะครับ

เพราะว่ามาด้วยรถอะไรก็ไม่รู้หรือเปล่า
เพราะว่าจุดที่เขาห่างจากบ้านเขาคือสี่สิบกิโลนะกว่าสี่สิบกิโล
แต่ว่าที่เห็นอยู่นี้ค่ะตำรวจก็รวบรวมหลักฐานออกหมายจับแล้วนะคะ
ผู้ต้องหาสองคนจับกลุ่มได้แล้วคนหนึ่งคือนายอู่ไฮยาง
อายุ สามสิบสาม ปี อันนี้ไปจับได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
กำลังจะกลับบ้านเลยค่ะกำลังจะกลับประเทศบ้านเกิดเลย
ส่วนอีกคนนึงคือในเฉินหวังอายุ ยี่สิบเก้า ปี
หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วเมื่อวานค่ะตำรวจก็ประสานตำรวจสากล
ออกหมายจับเพิ่มนะคะ ผู้กำกับสภ.หนองปรือบอกว่า
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุมีประมาณสี่คน
ตอนนี้ก็เตรียมขอหมายจับผู้ร่วมขบวนการอีกสองคน
ซึ่งเชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในประเทศไทยค่ะ
แต่ตอนนี้เหยื่อสองคนก็ได้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ